ห้าชีวิตห้าชีวิตที่มาเที่ยวกรุงเทพ
คือไม่รู้ว่าจะโปรยว่าอะไร เออ ครับ
ลักพาตัวก็ไม่ใช่อะไรก็ไม่ใช่ค่ะ
ที่มาเที่ยวกรุงเทพกลับบ้านแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะ
แต่ตอนไปถึงบ้านเนี่ยโอ้โหครอบครัวที่นั่น
เขาดีใจรอต้อนรับกันไปดูบรรยากาศหน่อยฮะ ยายไม่ต้องร้องคุณยายพามาปลอดภัยทุกคนเลยครับ พวกเราอย่ามาลุมน้องๆนะครับ ผมขอร้องผมก็เหนื่อยอย่างนะผมก็มาจากกรุงเทพเหมือนกัน
น้องน้องน้องน้องน้องน้อง ไปไปข้างบนไปข้างบนครับ
นี่คือช่วงที่ นางสาวพิทยารัฐ

คือตำรวจพาขึ้นรถตู้มาจากกรุงเทพนะครับมาถึง

ร้องไห้ครับเสียใจเหรอดีใจฮะ

โดยเฉพาะน้ำฝนนะครับสวมกอดน้องฟอร์ดหลานชายทั้งน้ำตาเลย
แล้วบอกหลานว่าได้กลับบ้านแล้วนะลูกนะครับทุกคนดูเพลียนะครับ
เพราะนั่งรถมาหลายชั่วโมง ตำรวจก็เอาเอาเอาไปไป ค่ะ
ไปห้องสอบสวนกันนะครับของสพท่าสารานั่นแหละ
สอบปากคำซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้ญาติญาติอ้าวคุยกันก่อน
ถามสารทุกข์สุขดิบเบื้องต้นกันก่อนนะแล้วแยกไปรอที่บ้านไป
ไปรอที่บ้านไปถึงที่บ้านคุณผู้ชมครับนางสาวเพ็ญศรีปานรอด
พี่สาวของนางอุสาแล้วก็ญาติญาติทำของเลี้ยงฮะ
ไปปากใต้ต้องกินขนมจีนคุณผู้ชมโอ้โหนี่ขนมจีนโอ้โห
เห็นแล้วอยากด้วยเลยขนมจีนน้ำยานะครับมีแกงหลายอย่างเลยค่ะ
นะครับแล้วมีกับข้าวหลายอย่างรอต้อนรับด้วยความคิดถึง
ด้วยความเป็นห่วงเอาละสิมาถึงพี่สุพศ
พี่สุพธนี่เป็นใครอะ พี่สุพธเนี่ยเป็นสามีของนางอุสานะ
นี่ฮะ เป็นสามีของนางอุสานะ มาจากบ้านเลยมานั่งรอ
แล้วร้องไห้ร้องไห้ตลอดเวลาแบบนี้คุณผู้ชมนะครับ
พี่สุพธเปิดใจบอกโกรธ โกรธเมียจริงโกรธอุตสาหจริง
พาลูกหายไปเป็นเดือนผิดหวังไปหลงเชื่อใครก็ไม่รู้
รู้จักกันไม่กี่วันอยู่กับฉันมาสิบสามปีนะ
เตือนอะไรไม่เชื่อเตือนอะไรไม่เชื่อ
คือหมายถึงแบงค์ใช่ไหมที่เพิ่งมาเจอกันนะ
นั่นแหละนั่นแหละนี่หัวอกคนเป็นผัวคุณผู้ชม
เตือนอะไรไม่เชื่อ สุดท้ายเนี่ยเห็นไหมไอ้แบงค์มันหลอกเอาไปทุกอย่าง
เหลืออะไรบ้างเหลือมอเตอร์ไซคันเดียวเป็นสมบัติชิ้นสุดท้าย

น้ำตาลูกผู้ชายทั้งนั้นคุณผู้ชม น้ำตาลูกผู้ชายทั้งนั้น
พี่เขาเล่าต่อเจอลูกแล้วเดี๋ยวจะพาฟ้าใสไปกินหมูทะ
ก็คือหมูกระทะนะ หลังจากนี้นะจะพาน้องไปสมัครเรียนที่สุราษฎร์ธานีบ้านของเขา
แล้วคดีอะเพราะว่ายังไงนะมันก็มันก็ลบคำว่าทำแม่งออกไปไม่ได้นะ
คือจนอ่านข่าววันนี้โอ้ยอ่านข่าวมาจะห้าวันแล้วอ่านทุกวันก็ยังแบบเหรอ
สุดท้ายตอนเขาบอกว่าอะไรนะโอ้โหอาหารสุนัขเข้าหลายหลายคนเลยนะ
ตอนแรกก็นึกว่า หายตัวปริศนาลักพาตัว

เอาคดีครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
รู้เบาะแสของลมกดแล้วนะ ลมกดหมุนอยู่แถวไหนหมุนอยู่แถวมิน อ่า
ไปถึงแบงค์นะ เออแบงค์อะมีนบุรี
ก็เมื่อวานก็รายงานว่าอยู่แถวมินถึงยังจับตัวไม่ได้อีกเหรอ แต่ถ้า
ตำรวจพูดแบบนี้เนี่ยคือเดินดมต้นคออยู่แล้ว

เดี๋ยวถ้าเจอตัวปั๊บดำเนินคดีนะจะแจ้งข้อหาร่วมกันพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ไปเสียจากบีดามันดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลครับ
จับตัวได้ก็จะมานี่แหละดำเนินคดีที่ท้องที่สภท่าสาราครับ